หายใจหายคอกับอะไรที่แบบสบายตาสบายใจกันบ้างดีกว่า

ต้องบอกเลยว่าของดีเมืองไทยของเราก็ใช่ย่อยอยู่เหมือนกัน
พระเอกบ้านเราที่แบบว่าสไตล์ละไม้คล้าย
โอป้าจะมีใครบ้างยำรวมมาให้เลยค่ะ

อันยองอาเซโยโอปป้าซารังเฮ
บอกเลยค่ะว่าพระเอกไทยของเราหลายคน
ออร่าโอป้ามันกระแทกตาซะจริง
โดยเฉพาะวาทีเจ้าบ่าวยังมากปริน
แหมผิวขาวใสไร้ที่ติ

แบบนี้กระชากใจสาวเวลายิ้มทุกทีเลย

มองหน้านุ่มหมากแล้วก็นึกถึงอุ๊กจ๋าจีชางอุ๊กอยู่นะคะเนี่ย
ความหล่อสูสีความละมุนอุ้ย
กลมกล่อมสุดไปเลย
อีกหนึ่งหนุ่มที่เบ้าหน้าความหล่อกระแทกใจสายเก่า

เป็นยังไงล่ะ
ไม่เกินจริงใช่ไหมล่ะคะหนุ่มเจมส์เนี่ย
ออร่าแบบพระเอกเกาหลีสุด
ทั้งส่วนสูงชะลูด หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร
ไหนจะแผ่นหลังกว้างที่แสนจะน่าซบ
ไหนจะเรียวขายาวยาวที่เห็นแล้ว

หล่อเกาหลีเชื้อไทยแบบนี้
อยากจะร้องเพลงสอนภาษารัก

สร่างเฮแปลตรงๆว่ารักไงเอ้ย
อยากร้องให้โอป้าฟังทุกวันเลยค่ะ
ส่วนอีกคนที่เข้าธรรมเนียบโอปป้าเมืองไทย
ไม่ใช่ใครที่ไหนนี่เลย

แฝดพระเอกแดนโสมของจริง
จะตัดผมหัวเกลียนกรละไม้คล้ายพระเอกพัก
ซอจุ่นจากอิเทวอนคลาส

จากซีรีส์ดังใต้ร่มราชินี
มาแบบเป๊ะออร่าออใจสายเก่าขนาดเนี้ย
ขอกรี๊ดให้กับความหล่อสักทีนะคะนะคะ